เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบห้า พันศาในหลวงรัชกาลที่ สิบ
วันนี้คนในวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีครับ

ศิลปินดารานักร้องพร้อมใจการแสดงความจงรักภักดี

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกรบริณฑราเทพยาวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า
ด้วยการโพสต์พระบรมชายลักษณ์
และภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบ
พร้อมข้อความขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานกันเป็นจำนวนมากครับ
ทั้งนางเอกสาวแอนทองประสมอ้อมพิยดายายาอุรัสยา
มัดหมี่พิมพ์ดาวเจเจตรินปีเตอร์คอปไดเดนดอล
หนุ่มกัญชัยป้าแจ๋วยุทธนาซึ่งเป็นผู้กำกับละครชื่อดังด้วยครับ